ใช้ถนนแม่ มันต้องมีน้ำใจกันหน่อยนะ นิดนิดหน่อยหน่อยเนี่ยมีรถเก๋งคันหนึ่งตบไฟใส่จักรยานยนต์ที่ไม่มีไฟท้าย อืม
แล้วก็ขับอยู่เลนขวาหวาดเสียวเนี่ยเขาตบไฟไปคิดว่าจะไม่มีอะไรสุดท้ายมีเรื่องจนได้ฮะ
เสียงดังปึ้งนั่นตบกระจกข้างของเขานะฮะ คือที่บีบแตรยาวๆเนี่ยเจ้าของคลิปคนขับรถบอกต้องการให้คนช่วยฮะ

ตอนจุดเกิดเหตุตอนต้นๆนะฮะ คือขับมาแล้วคู่กรณีนี่ ขับอยู่เลนตรงนี้ ไฟท้ายก็ไม่มี
วกกันน็อกก็ไม่ใส่แล้วเขาก็เลยกระพริบไฟใส่เพื่อเตือนเพราะเขาจะแซงไป
ก็คิดว่าไม่น่าจะมีอะไร ก็ขับไปถึง จุดที่เป็นแยก ติดไฟแดง จอดรถมาลงมาเลย โวยวายโวยวาย นี่ มาละ
เขาก็เลยบีบแรยาวเพื่อขอความช่วยเหลือจากผู้คนแถวนั้น แถวนั้นมี ป้อมจราจรด้วย
คู่กรณีก็มานี่ฮะ เหมือนจะไปแต่ความจริงนี่เข็นรถเข้าข้างทางนะ อ่าเขาก็ขับรถเพื่อจะหนีแล้วนี่ไฟเขียวพอดี
ตบกระจกรถเขาพังฮะ ก็เลยเอาคลิปนี้เนี่ยมาโพสต์เอาไว้นะครับทุกผู้ชมครับ บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นห้าทุ่มนะครับ
กันยายนนะฮะคุณเบนส์นะครับเป็นเจ้าของรถเป็นเจ้าของคลิป ขับรถมาจากรามคำแหงจะไปแถวลาดพร้าว แล้วก็มาเจอเหตุการณ์นี้
หลังเกิดเหตุไปแจ้งความที่สอนอวังทองหลางนะครับเพราะรถเสียหายกระจกมองข้างเนี่ยพังเสียหาย แล้วก็มีหลักฐานชัดนะฮะ
ใบหน้าคนขี่เสื้อที่ใส่ นะ หรือว่าจักรยานยนต์คันที่ขี่มาเอาฟังคุณเบนซ์หน่อยนะครับ
ขอบคุณครับ

ค่ะเพราะคุณผู้ชมส่งข้อความมาบอกทางฝั่งรถจักรยานยนต์ผิดหลายอย่างเลยขี่รถจักรยานยนต์ เลนขวาไม่เปิดไฟไม่ใส่หมวกกันน็อกมา ทำร้ายเขาอีก ครับเยอะเลย